ต่อกันที่เจ้าบ่าวป้ายแดงของเรากันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับหนุ่มหมากปรินนี่ หล่อมาก
ก่อนหน้านี้เขาปล่อยให้แขกเหลือที่ไปร่วมงานมาตอบคำถามมาเล่าบรรยากาศกันไปแล้ว
ล่าสุดถึงคราวของเจ้าตัวต้องออกมาเล่าบ้างแล้วแหละว่าบรรยากาศวันงานเนี่ยมันเป็นยังไง
เจ้าตัวก็เลยขอยกเครดิตงานทั้งหมดให้กับคุณภรรยาอย่างคิมเบอร์รี่
ที่เป็นคนจัดงานจัดแจงทุกอย่างได้อย่างสวยงามสมความตั้งใจ

คือก่อนจัดงานหมากคือรูดม่านดูท้องฟ้าก่อนเลยว่าอากาศตอนนี้เป็นยังไง

หลังจากย้อนดูคลิปงานแต่งของตัวเอง
ได้รับฉายายอดนักจูบ
และสำหรับงานแต่งนะคะที่ประเทศไทย
จะจัดขึ้นในวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้
หนุ่มหมากเองค่ะเขารับหน้าที่
รันงานที่เมืองไทยด้วยตัวเอง
ให้สาวคิมเนี่ยได้พักผ่อนบ้าง
และและและคุณผู้ชมเขาพ่วงตำแหน่งพ่อบ้าน
รันงานบ้านด้วยตัวเองด้วยค่ะ
เพราะสาวคิมเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ชอบทำงานบ้านนะ
อันนี้หมากก็รู้ถูกแล้วค่ะ
และสิ่งที่เปลี่ยนไปมากหลังแต่งงานก็คือ

เรียกไปแล้วเขินล้างจานถูบ้าน
ทำความสะอาดสระน้ำอะไรอย่างนี้ยังอยู่ฮะ

เรียกเมียเอาก็เขาแต่งงานกันแล้วแม่เป็นเรื่องปกติ
มาต่อกันที่แก๊งแขกรับเชิญที่หวานไม่แพ้บ่าวสาวกันบ้างดีกว่า
สำหรับคู่ของเจมมากับน้องพายรินลดาจ้า
นี่กับโมเมนต์บังแดดในตำนานที่ผู้จัดการส่วนตัวพี่อาเขาลงเอาไว้
ลงแต่ว่าเราโฟกัสแบบว่ามือที่แบบว่าประคองน้องพาย
และตัวเขาที่บังแดดไว้ให้

ไอ้เต้าไมโครเวฟเจมมาของเรานี่เองนะคะ
คือตัวเองทนร้อนได้แต่แฟนของเราร้อนไม่ได้
เมื่อวานนี้นะคะคู่นี้ได้มีโอกาสพูดถึงโมเมนต์ในวันนั้นให้เราได้ฟัง
เจมส์มาเองยังโชว์โมเมนต์อ้อนน้องพายให้เราได้ดูกันด้วยปกติ

เขาเอาไว้ทำเวลาอยู่ด้วยกันสองคน
แต่ว่าตอนนี้รับรู้กันทั้งประเทศแล้วจ้ะ

ถ้าเกิดพี่อาขอให้ผมบังให้ผมก็บังครับผม
ผมแค่หันไปเห็นแล้วผมบังให้เขาก่อนดีกว่าเพราะมันเพราะแดดมันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เรานั่งตรงนี้พอดีอะไรอย่างนี้ครับ
ด้วยด้วยสัญชาติยานเราก็จะบังตรงนี้ก่อน
เขามีมุมตลกมีมุมโกโกมีมุมที่ไม่ได้แต่คือคือเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ

เอา moment ไหนดีครับ ที่อ้อนสุดๆไปเลย
พี่เขาเป็นคนน่ารักมากอะค่ะก็ใครที่อยู่ด้วยก็มีความสุขแล้วก็เป็นคนโชคดี
โอ้ยน่ารัก มากจริงๆ นะคะคู่นี้นะคะเช่น น่า รักมาก